ที่สงขลาพาคุณผู้ชมไปดูงานแต่งงานกันหน่อย
เขาไม่ได้บอกนะคะว่าความรักดีจะเจอตอนอายุกี่ปี

เจ้าบ่าวเจ้าสาวอายุกี่ปีไปดูภาพค่ะ
โอ้โห

อายุตั้งแปดสิบปีแล้ว
นี่หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสจะได้ไปเจอเจ้าสาวนะคะ
เจ้าบ่าวชื่อว่าคุณตาลับชัยขวัญค่ะ
ส่วนเจ้าสาวเนี่ยชื่อว่าคุณยายวิไลมุก
สิทธิจินดาอายุหกสิบเจ็ดปี

อีกหนึ่งช่วงที่สำคัญเลยก็คือช่วงกั้นประตูเงินประตูทอง
จากเจ้าบ่าวจะต้องขอขอไปหาเจ้าสาวแล้ว
เจ้าบ่าวยังต้องออดอ้อนเจ้าสาวด้วยให้ยอมเข้าไปหา

บรรยากาศชื่นมื้นค่ะสำหรับเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวคู่นี้
เอาดูช่วงนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะสวมแหวนค่ะ
เดี๋ยวขอเลยอย่าเร็วแรงเลยเจ้าบ่าวถ้าลูกมันก็โอ้ เออไอ้เท้านะเจ้าบ่าวอะไอ้เท้า โอ้โยกไอ้ล่ะโยกเลยสุดยอดไอ้นี่เจ้าบ่าวอ่าเสียงตบมือกับมีกองเชียร์เยอะโอ้ ยาก หวานน้ำตาลเปรี้ยเลยนะ อุ้ยมดตายกันเป็นแถบอะค่ะทนฤทธิ์ความหวานไม่ไหวจริง
น่ารักมากนะคะและช่วงเย็นเย็นเขาต้องมีงานเลี้ยงและงานเลี้ยงเนี่ยโอ้
ค่ะแขกรวมกันเนี่ย
พันปีเหมือนกันนะคะเพราะว่าเป็นแขกที่มาจาก

สนานเลยนะคะแล้วชมรมนี้เขาเป็นที่มา
ของความรักคู่นี้นั่นเองนะคะเพราะเขา
เจอกันที่ชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน
เจอกันประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็คุยกันเข้ากันได้
แล้วก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกันค่ะ
ขอให้มีความสุขทั้งคุณตาคุณยายนะคะ